นายรัฐมนตรีพร้อมด้วยภริยานะครับ

ก็เปิดโอกาสให้มีการรดน้ำ

ที่มือของนายกนะ ยังปิดพลาสเตอร์กันน้ำอยู่จากการ บาดเจ็บตอนนู้นนะฮะที่ถูกดาบหล่นใส่นะ อ๋อนายกมือยังยังเจ็บอยู่ใช่ไหม ค่ะ

เนื่องจากเป็นช่วงหาเสียงเลือกตั้งนะครับ

ขอให้ทุกคนเนี่ยมีทุกวันที่ดีขึ้น

อย่าสนุกกันจนเกินเลยย้ำ

พลเอกประยุทธ์บอกว่าสงครานปีนี้

คนไทยได้รัฐบาลที่ดี
ไม่ใช่ก้าวหน้าสองเก้า

ไข้ครวนให้ดีในการเลือกตั้ง

ในส่วนของตัวเองจะพยายามทำหน้าที่

ขณะเดียวกันนักข่าวก็ถามท่านนายกว่าเอ๊ะ

ท่านนายกบอกสงครานนี้เดี๋ยวต้องดูจังหวะก่อน

ไม่อยากให้กลหนวุ่นวาย

เพราะฉะนั้นสิ่งดีอยู่ในในบรรยากาศนี่แหละ

เว้นที่แต่ว่าเราจะรับสิ่งไม่ดีเข้ามาเข้ากับตัว

นักธุรกิจต่างก็พูดก็ดูแล้วกัน
แต่ในเรื่องนะผมคงไม่ต้องพูดว่าเรื่องอะไรแล้วเนาะ

เรื่องนี้แสดงความคิดเห็นนักการเมืองก็มาพูด

แต่คนทำมันก็ต้องเป็นเป็นผมแล้วมั้ง
นะทุกคนก็พูดพูดกัน

ขอให้ทุกคนมีความสุขเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ

มีความสุขมากกว่าเดิมแล้วก็ขอให้ครอบครัวทุกคน

เดี๋ยวจะไม่ได้พูดปีเก่า
พรุ่งนี้ปีใหม่แล้วไง ปีเก่าหมดโอกาสพูดแล้ว

โอเคนะจ๊ะนะ อวยพรหมดแล้วเดี๋ยวก็ไปประกาศ
ช่วงเทศกาลสงกรานแบบนี้นะคะ

พักไปหาเสียงแถวสถานีขนส่ง

ไทยสร้างไทยก็ไปนะคะคุณหญิงหน่อยนะคะถือโอกาสเลยลงพื้นที่สถานีขนส่งหมอชิดส่งประชาชนเดินทางกลับต่างจังหวัดช่วงสงกรานต์นะคะ
ก็มีคุณหญิงหน่อยก็พาผู้สมัครเดินทักทายประชาชนนะคะ
อวยพรบอกระมัดระวังเรื่องการเดินทาง
ฉลองจนเมามาจนเกิดเรื่องเศร้านะ
เพราะเอิญไปเจอพระรูปหนึ่งจะไปงานศพในพื้นที่อำเภอวังน้อยค่ะ
แต่เหมือนพระท่านจะจำผิดว่าคุณหญิงหน่อยยังอยู่พักเพื่อไทย
ก็เลยบอกว่าพื้นที่นั้นเพื่อไทยมีชื่อเสียง

เบอร์สามสิบสองไทยรัฐด้วยนะ
คุณหญิงหน่อยก็เลยหันมาแซวผู้สื่อข่าวของไทยรัฐที
เลยบอกว่าแม่มีหัวคะแนนเป็นพระซะด้วย

ถึงขั้นเดินมากอดแล้วร้องไห้กันเลยอะ
คือคุณหญิงหน่อยชัดเจนเลยนะคะบอกว่า

แต่จะเน้นจ้างงานแบบครบวงจรให้คุณภาพชีวิตคนดีขึ้น
อย่างสถานีขนส่งหมอชิดเนี่ยก็ถูกย้ายมาในสมัยที่คุณหญิงหน่อย
ดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมปี สองห้าสาม
ก็เจอปัญหาเรื่องการต่อรถไปเส้นทางอื่นต้องปรับปรุงต้องเพิ่มความสะดวกสบาย
ซึ่งคุณหญิงหน่อยก็ให้ผู้สมัครมีการรดน้ำขอพรที่หมอชิดไปเลยซะด้วย

รถไฟฟ้าก็ไม่ถึงด้วยสถานีนี้ ต้องนั่งมอไซค์เป็นร้อย
ถูกมันควรจะต่อเข้ามาแล้วไง
อันนี้พูดไม่รู้หลายรอบแล้วพูดจนเบื่อพูดแล้ว
ว่าอีกนิดเดียวเท่านั้นเองค่ะก็ทำให้คนเขาเดินทางสะดวก
ต่างประเทศเนี่ยสถานีรถไฟสถานี รถบัสเนี่ย
เขาจะเชื่อมต่อกับขนส่งสาธารณะแล้วเข้าเมืองได้ง่าย
ลากกระเป๋าหอบของนะขึ้นได้เลย
นี่คือสิ่งที่มันจะต้องเกิดไงแล้วเนี่ยมันมองเห็นเหมือนกับเราไง
มองเห็นอยู่แค่นี้แต่ต่อเข้ามาไม่ได้อะ
มันเรื่องง่ายก็น่าจะแก้ให้ประชาชนได้เร็ว
ส่วนทางด้านของพรรคก้าวไกลนะคะ นายรังสิมันต์โรม
โศกพักเก้าไกลก็หาเสียงที่จอดรถรับส่งสาธารณะ
หน้าอาคารสถานีขนส่งสายใต้ใหม่ก็พูดคุยขอคะแนนประชาชนให้เลือกก้าวไกล
ซึ่งนายรังสิมันโรมบอกว่าพักดาวกระจายรณรงค์แจกใบปลิว
รวมถึงที่ขนส่งหมอชิดและท่ารถตู้หน้าห้างรังสิต
เป็นภารกิจระดับจักรวาลชวนทั้งบ้านกาก้าวไกล
ซึ่งที่นี่มีปัญหาเรื่องการต่อรถจากสถานีขนส่งกลับไปจังหวัดต่างๆ
ก็เลยมีนโยบายที่จะมีรถไฟฟ้าทุกจังหวัดเพื่อความสะดวกและค่าโดยสารถูก
ส่วนที่นายภัยบูลนิติตะวันประกาศบอกจะไม่ร่วมงานกับก้าวไกล
ก็บอกว่าก็ปกติแหละแต่ละพักนโยบายก็ไม่ตรงกันอยู่แล้ว
เชื่อว่าจากกระแสความนิยมพรรคก้าวไกลน่าจะสร้างความเป็นไปได้ในทุกรูปแบบ
แต่ก็ยังกังวลเหมือนกันเพราะว่าลงพื้นที่ไปหลายพื้นที่
ก็มีการพูดคล้ายกันถึงเรื่องบัญชีผี มีบางพักเก็บบัตรประชาชนชาวบ้านไป
ก็เชื่อว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยมันก็ต้องดูเหมือนกันเรื่องความโปร่งใส
ไม่ต้องมาคุยกันเรื่องหนึ่งหนึ่งสองหรือเรื่องนโยบายอื่นเลย
สำหรับพรรคพลังประชารัฐเนี่ยเรามองว่านี่คือพรรคทหารจำแรง
ในเมื่อเป็นพักทหารจำแรงเนี่ยเราไม่ร่วมอยู่แล้ว
พักเก้าไกลเราไม่เปิดประตูต้อนรับพักพลังประชารัฐพักรวมไทยสร้างชาติอย่างแน่นอน

ผมไม่ขอเอ่ยนะ มีการเก็บบัตรไปแล้ว นะครับ
อันนี้ผมก็ได้ยินมาในหลากหลาย หลากหลายพื้นที่
ดังนั้นถามว่าเรากังวลไหมเรากังวลนะครับ
เรากังวลว่ามันจะมีการทุจริตเกิดขึ้น
ในการ เลือกตั้งรอบนี้
และผมก็มีความเชื่อจริงว่าการเลือกตั้งรอบนี้
จะเป็นหนึ่งในการเลือกตั้งครั้งสำคัญ
ที่อาจจะมีการโกงการเลือกตั้งมากที่สุดนะครับ เดี๋ยวดูเพื่อไทยหน่อยนะฮะเพื่อไทยเรื่องกระเป๋าเงินดิจิทัล หนึ่ง หมื่นบาทใช่ไหม คุณเศรษฐาทวีสินได้พูดถึงโครงการนี้เอาไว้ คิกออฟโครงการนี้เอาไว้วันนี้คุณเศรษฐาทวีสินหนึ่งในแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยนะครับ แล้วก็แกนนำพรรคด้วยคุณพานทองแท้ชินวัตรด้วย นะไปหาเสียงนะฮะ นี่ครับแอาค่ะใช่ค่ะ อืมถวพื้นที่ภาคกลางตอนล่างนะครับ
ช่วงนี้ สิบสองถึงสิบห้า เมษายนเนี่ยจะไล่ไปตั้งแต่สมุทรสาครเลยนะ วันนี้ก็ไปที่มหาชัยนะฮะตลาดมหาชัยนะครับ พบปะประชาชนนะครับ ค่ะ
คุณเศรษฐาพูดถึงนโยบายกระเป๋าเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับ
ที่ตอนนี้หลายฝ่ายแสดงความกังวลทั้งท้วงติงติติงหรือวิพากษ์วิจารณ์เข้ามา
คุณเศรษฐาบอกขอบคุณทุกคนที่ห่วงใยเดี๋ยวจะเอาข้อกังวลของทุกฝ่ายเนี่ย
ไปปรับปรุงแล้วก็แต่งเติมนะรวมถึงเรื่องการหารายได้เข้าประเทศเนี่ยนะ
หลายคนเป็นห่วงเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ
แต่ยืนยันว่างบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ตอนนี้เหลือในคลังแค่ สองแสนล้าน
ไม่เป็นปัญหากับนโยบายกระเป๋าเงินดิจิทัลของพักเพื่อไทย
เพราะพักเพื่อไทยบริหารจัดการได้
ถ้าจะบอกว่านโยบายนี้ที่จะแจกเงินหนึ่งหมื่นบาท
ให้กับประชาชนอายุสิบหกปีขึ้นไป
คุณเศรษฐาบอกความจริงแล้วแจกแค่หกเดือนแล้วจบนะ
ไม่ได้ต่อเนื่องใช้งบประมาณห้าแสนล้าน
ถ้าคนจะเป็นห่วงว่าใช้เงินจากไหนใช้งบอะไรยังไงสิ้นเปลืองหรือเปล่าเนี่ย
ขอให้ไปดูนโยบายของพักการเมืองบางพักดีกว่า
อย่างเขาบอกจะให้เจ็ดร้อยบาทต่อคนต่อเดือนอย่างนี้
แล้วให้ไปเรื่อยเนี่ยให้กี่คน
งบตรงนั้นเนี่ยถ้าคูณสี่ปีของรัฐบาลเข้าไปเนี่ย
ปลาเข้าไปเจ็ดแปดแสนล้านนะ มันเหมือนการแบบหยอดน้ำข้าวต้มไป
แล้วไม่มีอะไรดีขึ้นแต่ ของเพื่อไทยเนี่ย นี่ คือกระตุ้นเศรษฐกิจผมคิดว่าการ ให้ อย่างนี้เป็นการ ให้แบบหยด น้ำข้าวต้ม
ปั๊มหัวใจให้ฟื้นคืนชีพปุ้งขึ้นมา ในเวลาหกเดือน
ใช้งบตรงนี้เท่านั้นเอง อันนี้ผมจริงแล้วก็ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ทางของผมเท่าไหร่นะที่จะไปเปรียบ
เทียบกับคนอื่นนะครับแต่ว่าหลายพรรคการเมืองอย่างเช่นบางพรรคการเมืองก็ให้เจ็ดร้อยบาทใช่ไหมครับ
บาทต่อเดือนต่อคนใช่ไหมครับ

มันก็เป็น เจ็ดแปดแสนล้านแล้วอะใช่ไหมครับมันก็มัน
แต่ว่ามันเฉลี่ยสี่ปีใช่ไหมครับ
แต่ว่า ผมคิดว่าการให้อย่างนี้เป็นการให้แบบหยอดน้ำข้าวต้ม
มันไม่ได้กระตุ้นเศรษฐกิจกระตุ้นและกระตุก

ก็เรื่องนี้ออกมาแล้วก็ชี้แจงอยู่
หลายครั้งแล้วแต่ทำไมยังมีการออกมาพูดตอน

แล้วก็ทางภาคอื่นก็คงมีความกังวลอยู่
นะครับแต่จริงแล้วมันมันมันเป็นที่มันโดนใจอะผมว่า
ส่วนในเรื่องคำว่าเงินดิจิทัลเนี่ยคุณเศรษฐาบอก
หลายคนก็ตีความไปหลายอย่าง

เพียงแต่ว่ามันเป็นรูปแบบอะไรสักอย่างหนึ่งที่จะใช้อาจจะใช้แอปใหม่
แอปเป๋าตังค์เดิมหรือจะเป็นกระเป๋าสตางค์แบบไหน
คือกระเป๋าเงินดิจิทัลแต่คือก็ใส่ใส่เงินให้คนละ

คุณผู้ชมคะยังจำเสียชัดได้ไหม

คือเสียชัดบอกว่ากลัว

คือพอไปสมัครเสร็จปุ๊บก็กลับมาขุดนงขุดหนอกล้วยกลับมาขายของเหมือนเดิม
ทีนี้พอเห็นว่ากฎหมายเลือกตั้งมันมีข้อห้ามหลายอย่าง

ก็กลัวเพราะว่านี่ล่าสุดแกก็ค้าขายของ
แกกำลังทำวงดนตรีอยู่กับคุณอู๊ดเป็นต่อไง
เดี๋ยวมันจะไปเข้าข่ายแกกลัวทำอะไรผิดแกเลยบอก
เหมือนเดิมดีกว่า ผมบอก

การเมืองเนี่ย ที่อ่า

ทีแรกมันก็คิดว่าจะทำได้
พอมา มา นั่นอีกทีมันดูแล้ว

ขึ้นมาผมก็ไม่รู้ผมตะสีตะสาจริงๆแต่ ผมบอกได้เลยนะผมเก่งเรื่องหน่อกล้วยนะ
วันเพิ่งมาถึงบ้านเนี่ยวันนี้ผมก็เริ่มขุดหน่อเลย
เพราะงานนี้ถึงจะมีเงินมีทองขนาดไหนผมทิ้งไม่ได้อาชีพนี้